บอกว่าเพจสายไหมต้องรอดต้องมาช่วยบ้านนี้
เพราะบ้านนี้บอกว่าถ้าไม่มาไม่รอดแน่
จราเข้ไปอยู่ในบ่อปลาได้ยังไงไม่รู้

บ่อปลาคือเลี้ยงปลาอยู่ด้วยแต่ปลาคงหมดแล้วล่ะ
จราเข้นั่นอะมิ้นเห็นไหม
ไหนอะ นี่ไงนี่ตาเห็นตาไหมเนี่ยขยับแล้วขยับแล้ว
มันแอบอยู่เนี่ยมันซุ่มอยู่เนี่ยนะครับ
คือบ้านหลังนี้เป็นบ้านสวนครับคุณผู้ชม
เห็นยังเห็น ชัดยัง อ่าบ้านนี้เป็นบ้านสวนเนื้อที่เยอะนะครับประมาณสิบหกไร่ได้มีบ่อเลี้ยงปลาขนาดก็ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่อยู่หลังบ้าน ข้างบ้านเป็นหมู่บ้านจัดสรรใหญ่ขนาบคู่เลย พอเข้าไปดูที่บ่อปลานะครับไปเจอจระเข้ตัวสักเมตรหนึ่งได้โอ้โหตัวอ้วนสมบูรณ์ทีเดียวนะครับมันแอบอยู่ข้างบ่อน้ำ เห็นแล้วเห็นแล้วค่ะเห็นแล้วค่ะ นางสาวมณีเนียม
เจ้าของบ้านเล่าบอกว่านู่นกลางเดือนที่ผ่านมาเนี่ย
สามีฉันเนี่ยเอาอาหารปลาไปให้ปลาในบ่อปลานี้
ปรากฏว่าเอ๊ะอะไรสักอย่างตัวเงินตัวทองป่ะเธอ
ตัวเงินตัวทองเปล่า ไซส์ใกล้เคียง ไซส์มันใกล้เคียงอยู่เนอะ
สามีก็เลยตะโกนเรียกเธอไปดูนะฮะ
บอกว่าจราเข้นี่นะมันมายังไงอะ

เขาบอกว่าไม่กี่เซนติเมตร น่าจะเป็นลูกไอ้เข้ ค่ะ
ก็แจ้งกรมประมงไปแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปเงียบเงียบ

วันนี้เลยตัดสินใจติดต่อไปที่เพจสายไหมต้องรอดครับบอกมาช่วยหน่อย
แปลกใจจริงว่าไอ้จราเข้มันเข้ามาอยู่ในบ่อเลี้ยงปลาของเธอได้ยังไง
เพราะบ้านเธอเนี่ยกำแพงสูงท่วมหัวนะ
ไอ้คลองที่อยู่ใกล้ที่สุดเนี่ยมันห่างไปตั้งหนึ่งกิโลเมตรอะ
จราเข้ตัวนี้ตอนนี้นะครับอยู่ในบ่อเลี้ยงปลาเดือนเต็ม

โตเร็วเชียว ตอนนี้ ใช่กินอิ่มเพราะในบ่อในบ่อปลาเขาเลี้ยงปลาไง กินอิ่มเหรอคะ
อาหารมันสบายเลยนะครับ
และที่สำคัญคือตอนนี้เมตรกว่าแล้วแล้วเริ่มไม่กลัวคนแล้ว

นางสาวมณีเล่าบอกว่าอย่างที่บอกครับ
บ่อนี้ปล่อยปลานินไป สามพัน ตัว ไม่น่าจะ เหลือแล้ว ไอ้ ตอนนี้จระเข้ใหญ่ขนาดไหนแล้วครั
ตอนนี้ น่องแล้วมั้ง ผ่านไปเนี่ย
แล้วมันขึ้นตรงไหนบ้างพี่ที่ที่ เออ เออ เนี่ยเนี่ย เห็นนี้นะ
แล้วก็ข้ามบ่อตรงนู้น แล้วก็นอนตรงนั้นประจำ
ที่มานอนเลยนะ ช่วงบ่ายๆจะมานอนอย่างเงี้ยนอนอ้าปาก

กลัวไหมพี่กลัวไหม

ตอนนี้ก็คงจะเราเรากลัวมันตอนนี้มันกลัวเรา

ก่อตั้งเพจสายใหม่ต้องรอดบอกว่าตอนนี้ประสานผู้เชี่ยวชาญแล้วมาจับจราเข้ให้หน่อยนะ
ก็ต้องตรวจสอบให้แน่ชัดว่ามีตัวเดียวจริง
เหรอ มันมีอีกหรือเปล่า นั่นน่ะสิ
คาดว่าเดี๋ยวจับได้นะฮะจะส่งให้หน่วยงาน

แต่เห็นบอกว่าจับได้แล้วเหมือนกันหรือเปล่านะคะ
ซึ่งมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการจับสัตว์เลื้อยคลาน
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเขาเตรียมอุปกรณ์เซตทีมแล้วจะมาจับให้
เพราะว่าเป็นกังวลคือเราไม่รู้ว่ามีกี่ตัว
ไม่รู้ว่ามีตัวแม่มันไหมตัวเล็กตัวใหญ่
ต้องเอาเตรียมทีมมาเมื่อสักครู่นี้มาดูพื้นที่แล้วนะครับ
ต้องมีอุปกรณ์พร้อมแต่ว่าเดี๋ยวจะจับให้

จับเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะส่งนำส่งในเรื่องของ หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
นะครับเอาไปเลี้ยงต่อไปนะครับเดี๋ยววันนี้จะดำเนินการให้เรียบร้อยนะครับ
เมื่อสองชั่วโมงที่แล้วคุณผู้ชมฮะสักทุ่มหนึ่งได้
สายไหมต้องรอดไปกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงบางเขนอปพรสายไหม
ไปเลยเอาเรือไปเอาแหไปนี่นี่ฮะ
ล้อมจับเจ้าจราเข้นะครับใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงก็จับได้แล้วนะฮะ

บอกว่านะฮะเจ้าของบ้านตั้งชื่อมาเลยตั้งชื่อจีจี้นี่จับได้แล้วครับ
ชื่ออะไรนะคะจีจี้เหรอ อ๋อน้อง ชื่อจีจี้ นะฮะน้อน
น้อนจีจี้นะฮะน้ำหนักมาประมาณสักห้ากิโลกรัมได้
นะครับอายุประมาณสองเดือนสายไหมต้องรอด
เนี่ยประสานกับอปพลสายไหมทหารอากาศด้วยนะฮะ
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงด้วยเนี่ยครับมาช่วยกัน
นายเชษฐดาเตือนจิตท่านเป็นพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ชำนาญการสถานีดับเพลิงบางเขนเล่าบอกว่า
ไอ้อุปสรรคเนี่ยนะนี่วัดกันเชียวนะฮะจีจี้
จีจี้ถ้าจับคุ้นนะ ถ้าจับจีจี้นี่คุ้นนะ ฮะ อ่าใช่นะครับ
เมื่อกี้ยังเห็นเป็นตัวเงินตัวทองเลยนะครับอุปสรรคในการจับครั้งนี้เนี่ย
บอกโอ้โหหลายอย่างต้องวางแผนกันแล้วก็ลงไปจับในน้ำไม่ได้
เพราะไม่รู้มีกี่ตัวนะฮะการจับก็ต้องระมัดระวังนะฮะ
ไม่ให้มันบาดเจ็บหรือบาดเจ็บก็เจ็บน้อยที่สุด
คือถ้าโผล่น้ำโผล่มากลางน้ำเนี่ย

ถ้าไปเจออยู่ที่ไหนเนี่ยคือต้องแจ้งเจ้าหน้าที่นะ
จับเองก็ไม่ได้เลี้ยงไว้ก็ไม่ได้ผิดกฎหมายนะคะ
ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่เพราะว่าจราเข้เป็นสัตว์คุ้มครองค่ะ